ดูความคืบหน้ากรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาของศาลในคดีจำนำข้าว
ก็หนีไปตั้งแต่ช่วงสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
มีภาพหลุดออกมาบอกว่าอยู่ที่อังกฤษแล้ว

เรื่องการขอหมายจับไปยังตำรวจสากลนะครับ
ปรากฏว่ามีข่าวออกมาว่าตำรวจสากลไม่ให้หมายจับ
ตามที่ตำรวจไทยทางการไทยได้ร้องขอไป
เรื่องนี้ก็เลยมีการออกมาชี้แจงนะครับ
โดยทางตำรวจสากลที่ยังไม่ออกหมายจับ
นางสาวยิ่งลักษณ์อ้างว่าไทยยังส่งหลักฐานไม่ครบ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีระบุว่า

ที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ว่าการพิจารณาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่กับประเทศนั้นประเทศต้นทางด้วย
และที่ผ่านมาเองไทยเองพอร้องขอไป
ก็แทบไม่ได้รับการส่งตัวกลับมาเลย

ก็เดี๋ยวตำรวจเขาทำตามขั้นตอนเขานะถ้าเขายื่น
มามันก็ต้องทำหลักฐานออกไปแจ้งว่ามีความผิดอะไรยังไง

เราคงก็ที่ผ่านมาคนที่ก่อนยังกลับมายังอะ

เพราะฉะนั้นอย่าให้อันนี้เป็นประเด็นในประเทศเลยนะ
ผมได้กลับมาก็ดี

ผู้หลบหนีคดีต่างๆก็เยอะแยะ ก็สุดแล้วแต่เขาจะพิจารณา ด้านพันตำรวจเอกสุรพันธ์ไทยประเสริฐรองผู้บังคับการกองการต่างประเทศ บอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานไปยังตำรวจสากลเพื่อ
ออกหมายจับหรือหมายแดงนางสาวยิ่งลักษณ์แล้วแต่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้เนื่องจากทางตำรวจสากลให้เหตุผลว่าหลักฐานที่ทางการไทย
ส่งให้ยังไม่ครบถ้วน โดยทางตำรวจสากลได้ขอคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งทางกองการต่างประเทศได้ส่งสำนวนคำพิพากษาดังกล่าวไปให้แล้ว
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทปองพลเอี่ยมวิจารณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าโดยทั่วไปตำรวจสากลจะรับทุกคดีนะครับเว้นแต่บางคดีที่มีความละเอียดอ่อน
เพราะต่างประเทศจะไม่สามารถเข้าใจในรายละเอียดของรูปคดีได้อย่างละเอียด
โดยเฉพาะเรื่องการเมืองของแต่ละประเทศที่ถือว่าเป็นเรื่องซับซ้อน
คุณผู้ชมคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในดอนปรมัตถ์วินัยก็ยอมรับนะคะ
ว่าจริงแล้วเป็นเรื่องที่รู้กันมานานแล้วล่ะค่ะ
อดีตนายกยิ่งลักษณ์อยู่ที่ประเทศอังกฤษคือรู้กันมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วแล้วล่ะ
คำบอกเล่าของรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษนะคะเป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน
แต่ยังไม่มีข้อมูลว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์เข้าประเทศอังกฤษในสถานะอะไร
ยังไม่มีการประสานขอตัวมาดำเนินคดีในไทยอย่างเป็นทางการนะคะ
ส่วนประเด็นทางการเมืองเนี่ยทำให้สื่อต่างประเทศมาให้ความสนใจรายงานข่าวประเทศไทยอีกครั้งเป็นประเด็นนี้ค่ะ ครับ

มันไม่ได้เป็นเรื่องขำมันกลายเป็นประเด็นที่ว่า
ท่านนายกไม่ให้สัมผัสกับสื่อมวลชน
แล้วก็ย้อนกลับไปประวัติความเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้น
เนี่ยเลยค่ะแล้วก็เนี่ยเป็นรูปของตัวสแตนดี้ของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะ
ทำเป็นสกูลพิเศษเลย ตั้งแต่การทำรัฐประหารเลยค่ะ
กลับไปถึงตอนนั้นเริ่มจากเรื่องของตัวสแตนดี้
เพื่อให้น้องหนูไปถ่ายรูปวันเด็กแห่งชาติ
เหมือนกับจะสื่อว่าผู้นำไทยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ไม่ให้ข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่แค่ที่เดียวนะครับ
ก็มีหลายที่ที่รายงานเรื่องนี้นะครับสำหรับสำนักข่าวต่างประเทศ
ที่เป็นภาพข่าวช่วงเวลาที่พลเอกประยุทธ์สั่งให้เจ้าหน้าที่นำสแตนดี้
มาวางต่อหน้าสื่อมวลชนให้ตอบคำถามตอบคำถามแทนนะครับ
ตั้งแต่ดำรงตำแหน่ง มีการที่จะพยายามบ่ายเบี่ยง
ตอบคำถามกับสื่อมวลชนนอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตถึงการดำเนินงานของรัฐบาล
ถูกวิจารณ์ถึงความโปร่งใสปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
รวมถึงการยืดระยะเวลาการบริหารประเทศ
ไม่ทำตามสัญญาที่จะมีการเลือกตั้งตามที่เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้